มอบแล้วจ้ามอบแล้วนะคะสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ
คนนี้บอกเลยว่ามอบรถคันหรูป้ายแดงเอาไว้ใช้ทำมาหากิน
ให้น้องยูกิเพ็ญพกาคุณผู้ชมไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
จากที่เราเคยนำเสนอข่าวไปคุณผู้ชมค่ะมีการมอบรถตู้คันงามคันนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ประจักษ์ชัยแหมเรียกพี่ตีซีไปเลย ใช่ไหม
เป็นไงตีสีเลย ได้เคยโพสต์ภาพเอาไว้นะคะ ว่าเตรียมถอยรถหรูป้ายแดงให้กับสองศิลปินสาวลูกรักในค่าย
ลำไยหายทองคำน่ะหนึ่งยูกิเพ็ญพกานะอีกหนึ่ง
แต่ยังไม่ระบุว่าคันไหนเป็นของใคร เหมือนกัน

ล่าสุดเมื่อวานนี้ถือเลิกงามยามดีขับรถตู้คันงามนะครับ
ป้ายทะเบียนออ่างศูนย์หกสามหกกรุงเทพมหานคร
ขนาดเขาถ่ายมาเบลอคุณยังเห็นชัดเลยนะว่าเลขอะไร
บอกเลยว่าบันเทิงไทยรัฐของเราตาดีทุกคน
โดยเฉพาะเห็นไกลยิ่งดีเลยยิ่งชัดเลย
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะไปมอบให้กับน้องยูกิถึงหลังเวทีเลย
งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับที่นอกจากจะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องยูกินะ
ต่างพากันชื่นชมในความสายเปย์ของนายห้างแล้ว
ต่างพากันบอกว่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้

เจอกันแน่พ่อแม่พี่น้อง
หกสามหกนี่เป็นยังไงนะฮะ หกสามห

เออนะคะนี่คุณผู้ชมค่ะก็ลุ้นกันไปกันละกันเนี่ย
กับเลขทะเบียนป้ายแดงของน้องยูกิ
นี่เพิ่งผ่านมาแค่สามวันเท่านั้นนะ
มีตัวเลขมาฝากกันให้เห็นอีกแล้วนะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีกับน้องยูกิด้วยนะคะ
ขอให้เป็นรถที่ขนเงินขนทอง
ค้ำคูณร่ำรวยแคล้วคาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ไปที่ไหนนี่ก็มีแต่เงินเงินเงินมีแต่รวยรวย
โชคดีที่สำคัญเดินทางปลอดภัยค่ะ